ไปดูเจ้าแมวตัวหนึ่งไม่รู้ไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้
ถึงได้โดนไล่จิกแบบนี้ครับ
ทำไมต้องทำกับน้องแบบนี้ เออโดนจิกอยู่นั่นแหละ
ไอ้แมวตัวนี้ก็เดินเพลินเลยบอกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
แต่เจ้านกตัวนี้ก็ไม่ละความพยายามจิกมันอยู่อย่างนั้นแหละ
มันแปลกนะปกติแมวเห็นนกแบบนี้ไม่ได้นะคุณ
มันตะปบเลยนะ แต่เนี่ย ใช่

แมวก็เดินหนีเดินหนีอยู่อย่างนั้นอารมณ์ประมาณว่าไปไหนมาเมื่อคืนไปไหนมาทำไมกลับช้าฮะไหนบอก

ทุ่มทำไมกลับเช้าทำไมทำไมไม่บอกเอา เดินหนีเดินหนีเดินหนี เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหนีบอกอย่าเดินหนีไงสอนแล้วอย่าเดินหนี ให้คุยเออ หันหน้าหนีตลอดเลยหันมาหันเดี๋ยวนี้ เร็ว ทำไมไม่ คุยกัน ก็คุย ไม่รู้เรื่องก็เธอ คุยไม่

ไม่ได้ไปไหน ไม่จริงไม่ได้ไปไหนแล้วทำ
กลับดึก เอาก็บอกว่าไม่กลับดึกแต่กลับ
เช้าแทนเลยไง อันนี้คือเป็นการถอดคำพูดถอดความคิดของแมวและนกนี้ออกมา อย่างนี้ประมาณนั้นเลย ใช่ครับถูกต้องครับ เอ๊ะมันเหมือนความคิดส่วนตัวนิดนึงนะคะ มันคุ้นๆคือนก
มันไม่ได้จิกแบบนั้น จิกแบบนั้นคือจิกจะเอาคำตอบอันนั้นคือผู้หญิงจิก เหมือนคุณโดนมาเนาะ ผมเคยได้ยินเขา
แต่มันแปลกนะคะ เอาแต่เรื่องเรื่องมันคงจะหยอกล้อกันหรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกันหรือไม่เจ้าแมวตัวนี้อาจ มันสนิทกันแน่เลยอะ
จะไปทำอะไรให้นกตัวนี้มันโมโห ไม่ปกติแมวมันไม่ยอมให้นกจิกได้ขนาดนี้นะ แปลกอะ นั่นน่ะสิ เออมันก็คง
จะชิว มันนะ จิก ไปจิก มามันก็เพลินดีเหมือน มีคนมานวดหลังคันเกาหลังอะไร ให้อย่างงี้ป่ะ หรือชินหรือเปล่า โดน บ่อยๆเออเออเออสบาย ตัว เออไม่ แน่ใจอะแปลกเหมือนกันใครรู้จักนกตัวนี้หรือแมวตัวที่บอกเรามา หน่อยเกิดอะไรขึ้นกับ โลกใบนี้ เออ มันเกิดอะไรขึ้น นะ